มีเรื่องของการใช้เน็ตฟรี
มีการลงทะเบียนที่กศธชเปิดให้ลงทะเบียน

เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกศธชนายถากรตันทศิษย์บอกว่า
ตอนนี้ค่ะมีมาตรการช่วยเหลือประชาชนนะคะ

มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์วันแรกเนี่ยสามล้านเลขหมาย
ก็แบ่งเป็นเลขหมายในระบบเติมเงินสองล้านเลขหมาย
ระบบรายเดือนหนึ่งล้านเลขหมายกศธชบอกว่า
ไม่ต้องรีบครับมีเวลากดรับสิทธิ์ได้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนเลยค่ะ
ไม่ว่าจะมีเบอร์โทรศัพท์กี่เบอร์กี่ค่าย
แต่หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้ใช้บริการรายเดือนและกลุ่มเบอร์ที่จดทะเบียนในนามนิติบุคคล
วิธีการตรวจสอบและรับสิทธิ์เป็นแบบนี้นะคะง่ายเลยค่ะ
กดดอกจันทร์หนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจันทร์ตามด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
มีทั้งเน็ตบ้านและเน็ตมือถือนะคะก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนนี่แหละลดภาระนะคะ
บ้านไม่ต้องลงทะเบียนนะฮะเพราะว่าเขาเพิ่มให้โดยอัตโนมัติเลย
แต่ว่ามือถือเนี่ยต้องลงทะเบียนให้ไปเรียนหนังสือกันเรียนออนไลน์หรือว่าประชุมทำงานที่บ้านกัน